ที่สำคัญที่สุดคือแบบก่อสร้าง

คุณจะต้องมีแบบวิศวกรรมแบบสถาปัตยกรรมในรายละเอียดต่าง
ครับ เพราะว่ามาตรฐาน

ถ้าสมมุติว่าการรื้อถอนเนี่ยโดย
เพราะการบูรณามันมีหลากหลายวิธี

หรือถอนออกมาคือคนละทิศละทาง

ร้อยโค้ดเสาต้นไหนอยู่ตรงไหน

แล้วโดย หลู่ต่างๆก็คือแบบว่า

มันมีบางส่วนที่แบบมัน

แล้วก็ไม่ได้เข้าไปดูนะพื้นที่ที่นั่นเองเนี่ย

ก็เห็นว่ามีการวางไม้นะคะใน

ไม้แท่งยาวที่เป็นหลักเอาไว้

หรือเขาก็อาจจะปรับปรุงซ่อมแซมจริง

มันรับไม่ได้ครับเพราะว่าอาคารที

เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีแบบแปลนหรือว่าที่ดีนะ

เวลาคุณแกะออกมาเนี่ยนะครับคุณต้องทำด้วยความระมัดระวัง

ไม้แต่ละชิ้นออกมานี่แตกเสียหาย

อะครับแล้วผมก็ถามบัญชี
ว่ามีทำรายการบัญชีไหม
บอกว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะแสดงให้ดู

คือมันส่วนมัน

เนี่ยคือมัน โหมันมัน

เหมือนคุณธีรวุฒิไปตรวจงานเองเลยเนอะ

ไปเพราะว่าเราก็ทำประกอบวิชาชีพ

ไม่รู้ล่ะอาจจะไม่ได้เฉพาะทางแต่เรารู้ล่ะว่า
ถ้าเขาต้องทำแบบนี้เขาต้องมีอะไรบ้าง

เดี๋ยวสลับมาคุยพร้อมกันกับคุณศรีสุวรรณ
คุณศรีสุวรรณค่ะคุณศรีสุวรรณที่จะร้อง

จะไปร้องใคร ผมผมติดตามเรื่องนี้มา

พอรับทราบสื่อประวัติในเชิงประวัติศาสตร์ของอาคารหลังนี้แล้วยิ่งยิ่งทำให้เราหวงแหนมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าอย่าลืมว่าประเทศไทยเนี่ยได้รับการขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มี ไม้ที่มีคุณค่า
โดยเฉพาะไม้สักเนี่ย มากที่สุดแทบจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้นะครับ
แต่ว่าภาคเหนือเนี่ย มีพื้นที่มากที่สุด แทบจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้นะฮะ
ก็เป็นเรื่องที่ ทำให้เกิดการตื่นตัวในเรื่องการพัฒนาป่าไม้ของเราเพิ่มมากขึ้น
แล้วเขามาสร้างอาคารนี้เป็นอาคารที่ทำการ
มันจะกลายเป็นประวัติศาสตร์เมื่อหนึ่งร้อยสามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
งั้นเมื่อมันตกมาเป็นของของทรัพย์สินของคนของราชการไทย
เพราะเขาส่งมอบมาให้ราชการไทยเนี่ย
มันก็ได้รับการ ดูแลบำรุงรักษามาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีบุคคลสำคัญสำคัญที่ไปอาศัยอยู่บ้านนี้
เติบโตอยู่บ้านนี้มาโดยตลอดนะครับ
งั้นการที่หน่วยงานรัฐ จะกระทำอะไรก็แล้วแต่
ไม่ว่าจะอ้างว่าเพื่อการปรับปรุงซ่อมแซมอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย
ณวันนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าอาคารนี้ไม่ใช่อาคารธรรมดาทั่วไปแล้ว

ซึ่งมีกฎมีระเบียบมากมายที่ควบคุมดูแลอยู่
เริ่มต้นตั้งแต่มีระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่า
ด้วยการพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่าปีสี่หก
ออกมาตั้งแต่ปี สี่หก นะฮะรวมทั้งมีกฎหมายว่าด้วยโบราณสถานนะครับ
ศิลปวัตถุนะครับและพิพิธภัณฑ์ปี สองพันห้าร้อย
แก้ไขปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ออกมาดูแลนะครับ
ซึ่งอาคารนี้เนี่ยนัยยะของมันเนี่ยตรงตามคำจำกัดความของคำว่าโบราณสถาน

จึงจึงจึงพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าอาคารหลังนี้เนี่ยเป็นโบราณสถาน
ตามนัยยะของกฎหมายโบราณสถานชัดเจน และที่สำคัญเป็นโบราณประวัติศาสตร์นะฮะ
มีศิลปะวัฒนธรรมที่ที่อยู่มาร้อยกว่าปีแล้วเนี่ยนะฮะ
มันจึงจะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่า
ค่ะ อยู่ในเงื่อนไขนี้ด้วยนะฮะ
งั้นการที่หน่วยงานใดนะฮะจะหน่วยงานใดก็แล้วแต่จะมาปรับปรุงซ่อมแซมหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามขั้นตอนของระเบียบหรือกฎหมาย
ระเบียบก็คือมีคณะกรรมการว่าด้วยการปรับปรุงและพัฒนาเมืองเก่านะฮะและ
กรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งมีรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงทรัพยากรเป็นประธาน
ถ้าจังหวัดแพร่หรือว่าสำนักพัฒนาอนุรักษ์ที่ สิบสาม แพร่หรือหรือหน่วยงานไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ต้องทำแผนทำมาตรการนะฮะออกแบบรายละเอียดทั้งหมด
มาเสนอขออนุญาตจากคณะกรรมการ พัฒนากรุงรัตนโกสินทร์
และเมืองเก่าเสียก่อนนะโดยผ่านโดยผ่านมายัง
เลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากร
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเมื่อเขาอนุมัติแล้ว
จึงจะไปดำเนินการในเรื่องการของงบประมาณ
การไปประมูลนะฮะให้ผู้รับเหมาเข้ามาดำเนินการ

ที่คุณศรีสุวรรณอธิบายมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
คือในส่วนของเหตุที่เกิดที่แพร่

แต่คุณศรีสุวรรณที่อธิบายทั้งหมดกำลังจะบอกว่า
ลักษณะนิยามอาคารแบบนี้มันเข้ามันเข้าวิธีปฏิบัติอีกแบบหนึ่ง ถูกต้องครับ
คือจะร้องว่าไม่ใช่แค่สมมุติถ้าผิดจริงเนี่ย

คือผิดว่าไม่ผ่านกระบวนการกลางด้วยซ้ำไปใช่ไหมคะ
คือไม่ได้เกี่ยวกับว่าตกลงปรับปรุงซ่อมแซม

เขาไปดำเนินการกันในส่วนจังหวัด
จังหวัดจังหวัดใช้งบงบพัฒนา มาแล้วก็ให้พื้นที่ก็คือสำนักอนุรักษ์ที่สิบสามเป็นคนดำเนินการ ค่ะ
ซึ่งทำกันภายในจังหวัดทั้งๆที่มันจะต้องมาขออนุญาตจากคณะกรรมการส่วนกลาง
เพราะว่าอาคารนี้เป็นอาคารประวัติศาสตร์อายุร้อยกว่าสาม ถือ อายุร้อยกว่าปี ร้อยสามสิบกว่าปี อ่
หรือว่าปรับปรุงซ่อมแซมเดี๋ยวเอาไว้ว่ากันนะคะเพราะยังโต้กันอยู่
แต่สมมุติว่าถ้าปรับปรุงซ่อมแซมจริงยังไงก็ต้องผ่าน
เดี๋ยวมันต้องชุดพลเอกประวิทย์อะไรเลยเหรอคะ
ถูกต้องฮะต้องมาขออนุญาตคณะกรรมการชุดนี้
ทั้งประเทศนะฮะถ้าเมืองเป็นเมืองเก่านะ
เมืองเก่าของเราเนี่ยถูกประกาศตอนแรกเก้าเมือง
แล้วก็มาประกาศเมื่อสิงหาห้าแปดเนี่ยอีกสี่เมือง
ซึ่งมีเมืองแพร่อยู่ด้วยนะ เมืองมีเมืองแพร่เมืองเพชรบุรี เมืองปัตตานี และเมืองจันทบุรี ถูกประกาศพร้อมกัน อ๋อ
คือไม่ไม่ใช่ว่าอันนี้ของจังหวัดแพร่อันนี้อยู่ในสวนรุคชาติเชตะวัน
ซึ่งเป็นพื้นที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ของกระทรวงทรัพย์ไม่ใช่แค่นี้ ไม่ใช่
เพราะว่าตรงนี้อยู่ในนิยามที่ประกาศใหม่เมื่อปีห้าแปดใช่ไหมคะที่บอกโอ้โหนี่ไปกันใหญ่นะ
ใช่ครับ งั้นอาคารโบราณสถานต่างๆเนี่ยมันจะไม่ใช่ทำเฉพาะจังหวัด มันจะต้องดูส่วนกลางด้วย

ฉะนั้นเมื่อส่วนกลาง มีอำนาจในการอนุมัติเนี่ยนะฮะ ในท้องถิ่นไม่ว่าจะหน่วยไหนก็แล้วแต่จะกรมอุทยานหรือจังหวัดเนี่ย
จะต้องทำรายละเอียดว่าฉันจะปรับปรุงซ่อมแซมโดยวิธีการอะไรต้องมี detail รายละเอียดทั้งหมด
จึงมาให้คณะกรรมการนี้อนุมัติอาการคณะกรรมการกลางเห็นชอบว่าเออทำแบบนี้ถูกต้องแล้วเป็นไปตามหลักวิชาการ

คุณศรีสุวรรณกำลังจะหมายถึงว่าต่อให้สมมุตินะคะต่อให้ บอกว่าปรับปรุงซ่อมแซมแล้วพิสูจน์ได้ว่าปรับปรุงซ่อมแซมซ่อมแซมจริง

นี่ หนู นี่นี่ดุ นี่ ดุกว่าคนพื้นที่อีกนะ แต่อย่างคุณธีรวัตรว่าอย่าง คุณธีรวัตรครับ
อย่างคุณธีรวัตรว่าเนี่ยมันไม่ใช่วิธีการซ่อมแซมแล้วแบบนี้มันเป็นวิธีการลื้อทุบทำลาย
เพราะวิธีการซ่อมแซมโดยหลักวิชาการเนี่ยมันจะต้องทำโค้ดในการที่จะแกะชิ้นส่วนของบ้านหลังนี้ออกมาทีละชิ้นละชิ้นละชิ้นแล้วทำโค้ด
หลังคาส่วนหลังคาฝาฝ้าส่วนฝ้า หน้าต่าง ส่วน หน้าต่าง นะฮะหน้า บันส่วน หน้าบัน นะฮะรูปลายฉลุอะไรส่วนรูปลายฉลุ ตรงไหนแกะสลัก อะไรใช่ไหมคะอ่าราย ละเอียดค่ะ
ทุกอย่างต้องค่อยแกะออกมาอย่างพิถีพิถัน
แม้ว่าจะมาปรับปรุงซ่อมแซมระบบฐานรากอะไรก็แล้วแต่
แต่ทุกอย่างแกะออกมาเนี่ยต้องให้อยู่สมบูรณ์มากที่สุด
ถ้าส่วนไหนชำรุดเนื่องจากเชื้อราถูกน้ำฝนอะไรไปเนี่ย
ก็จะต้องมาค่อยๆประดิษฐ์เอาของใหม่มาเสริมเท่านั้นเอง